ฟุตบอลที่จัดขึ้นเป็นการกุศลนะครับ

กิติศักดิเสนาเมืองอดีตกุญสือทีมชาติไทย

อยากจะจัดงานเพื่อที่จะลำลึกถึง

แล้วก็ปั้นนะครับหลายคน

ปัจจุบันเป็นโค้ชชื่อดังกันหลายต่อหลายคนแล้วนะครับ

เชื่อว่าหลายคนก็เชื่อว่าชุดนี้
เป็นชุดที่ดีที่สุดในประติศาสตร์ของฟุตบอลไทยนะครับ

คือทำให้เราอยากดูฟุตบอลไทย
ซึ่งชุดนี้ก็หลายคนนะครับ

ก่อนที่ชุดปัจจุบันนี้จะทำได้นะครับ

ก็คือบิ๊กหอยธวัชชัยสัจกุลนะครับ

และคนทางขวาก็คือ

บุคคลผู้มีพระคุณกับนักฟุตบอลทั้งหมด
ทั้งรุ่นเก่านะครับในอดีตแล้วก็ปัจจุบันด้วย
ก็พี่ซิโก้นำทีมมาครบเลยนะครับ
เตะในยุคของเขาที่เล่นกันมา
ก็เจอกับทีมรวมดารานักแสดง

จริงถ้าเมื่อวานนะผมไม่ติดภาคฟุตซอลนี้

ก็พอได้อยู่ครับเพราะว่าเขาก็เตะกันเหมือน

แต่ว่าทักษะของนักฟุตบอลทีมชาติ
ดูนะครับโหเบอร์ข้างหน้าเนี่ยโค้ชโย่งนะครับ

หลายคนก็ร่างกายเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับ

ก็มาเล่นนะครับในเกมนี้นะครับ
สุดท้ายนี่ชนะ แปดหนึ่ง นี่ครับโค้ชโย่ง

เกมกระชับมิตรสัมพันธมัยตรี
รวมบรรดาผู้สื่อข่าวแล้วก็ ดาราไปได้

แต่ละลูกนี้ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ทันนะครับ

ถ้าเกิดสมัยก่อนเราจะแซวว่าโอ้เนี่ยเทปหมดเลย
แต่เมื่อกี้มีเตะวืดกันไปบ้างนะ

ร่างกายก็เข้าสู่อายุสี่สิบกว่าหมดแล้ว

ทำไมคุณสี่สิบกว่ามันผิดตรงไหน?
อ้าว ผมก็ไม่ได้ว่าคนทางซ้ายหรือทางขวาทั้งสิ้นนะครับ เอ้า
ว่าดีใจมากที่เด็กทุกคนที่ปั้นมาเนี่ย

อยากให้เด็กสมัยนี้เดี๋ยวรุ่นพี่เป็นตัวอย่าง

ในการพัฒนาวงการฟุตบอลบ้านเราครับ
วันนี้ผมว่าเทียบกับแต่ก่อนจะมีจุดอ่อนอยู่นิดหนึ่งที่ผมมอง
คือบางทีเราเล่นแรงเกินไปนะฮะ
ฟาวมากไปโดยที่ไม่จำเป็น
แล้วก็อารมณ์ ในการให้อภัย นี่มัน มัน น้อยไปหน่อย นะครับ วันนี้ กัปตันทีม สื่อมวลชนคือวีร ศักดิ์
เพราะฉะนั้นบางครั้งเวลาบอลเราเนี่ยจริงไม่ขี้เหล
แต่บางครั้งฟุตบอลมันออกมาในผลมันไม่ดีเท่าที่ควร
เพราะว่าการควบคุมอารมณ์มันไม่ดี
อยากจะฝาก รุ่นหลังๆหน่อยว่า
ฟุตบอลเนี่ยความเป็นนักฟุตบอลมันเล่นกันจนจนเล่นไม่ไหว
มันไม่ใช่ว่าแพ้วันนี้วันวันหน้าไม่ชนะนะครับ

มีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะครับ
ก็ฝากคิดถึงด้วยนะครับสำหรับลุงหอยธวัชชัยนะครับ
ไม่ได้ไปเยี่ยมกันเลยครับเมื่อวานก็อยากไปเสียได้โอกาสมาก
ขณะที่หนึ่งท่านนะครับนาชัดทัชชัยผลแพทย์นะครับ
อดีตผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็บอกว่าอยากให้วงการฟุตบอลไทยใสสะอาด
เรื่องของการล้มบอลหรือว่าล็อกผลการแข่งขันตอนนี้นะครับ
เป็นเนื้อร้ายมากที่ผ่านมาหลายสิบปีก็อยากให้จัดการให้เด็ดขาด
เพราะถ้าเกิดว่าไม่เร่งกำจัดเนี่ยนะครับจะส่งผลเสียต่อวงการฟุตบอลไทยแบบคาดไม่ถึงเลยครับ
ก็ดีขึ้นอย่างที่ท่านธวัชชัยว่านะฮะ
เพราะว่าต่างจังหวัดนี่ตอนนี้ที่ผมไปอยู่หนองบัวเนี่ยคนเยอะมากนะครับ
จากดูร้อยสองร้อยของผมเนี่ยตอนนี้แปดเก้าพันนะไม่ไม่รวม
ทั้งสองทีมถ้าพร้อมแล้ว เชิญ ตั้งแถวเลยนะฮะ ก็ คิดว่า ถ้าตั้งหลักได้นะครับ
นายกสมาคมชุดนี้ตั้งหลักได้แล้วก็ปราบพวก ลักเล็กขโมยน้อย

ถ้าลุงหอยมีเงินเหมือนสมัยก่อนเนี่ย
เตือนไปถึงพวกนักบอลที่ชอบล้มบอลนะฮะ
ทำให้ฟุตบอลเมืองไทยไม่เจริญก็เพราะตรงนี้ครับผมขอบคุณมากครับ ก็มีการฝาก ชื่นชมคุณธวัช ชัยด้วยนะครับ คือ จริงๆต้องยอมรับหมดกับฟุตบอลไปเยอะมากนะ ครับเป็นคนรักวงการฟุตบอลจริงๆ ปัจจุบันก็ น้องๆนะครับลูกหลานก็ตอบแทนกันบ้างดูแลกันไปนะครับ ครับอืมครับอะฮะ ครับ ครับ